สุดทนายความมูลนิธิวัดป่าหลวงตาบัวเปิดเผยนะครับว่าในวันพระหัสบดีนี้
เจ้าอาวาสวัดป่าหลวงตาบัวยานสัมปโนจะกลับไปที่วัด
เพื่อแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนถึงกรณีที่เกิดขึ้นนี้ทั้งหมดนะครับ
ส่วนในเรื่องของความเคลื่อนไหวของวัดพระธรรมกาย
ศิษย์วัดพระธรรมกายที่จังหวัดสะแก้วครับ
ได้ไปร้องเอาผิดต่อนายสมเกียจอ่อนวิมลหลังโพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัว

ขณะที่ผลการประชุมหารือร่วมกัน สาม ฝ่าย
เกี่ยวกับการเข้ามอบตัวของพระธรรมชโย
ไร้ข้อสรุปหลังจากไม่มีตัวแทนวัดพระธรรมกายเข้าร่วม

ยืนยันว่าต้องได้ข้อสรุปที่ไม่ขัดต่อกฎหมายนะครับ

ที่เข้าร่วมประชุมคณะทำงานเพื่อหาแนวทาง
ในการเข้าจับกลุ่มตัวพระเทพยานมหาหมุณี
หรือพระธรรมชโยบอกว่าเตรียมนำแนวทางจากที่ประชุม
พร้อมยืนยันว่าเงื่อนไขที่มีการเสนอในที่ประชุม
ยังอยู่ในกรอบของกฎหมาย
โดยเตรียมนัดประชุมหารือสามฝ่ายอีกครั้ง
ในวันอังคารที่ สิบสี่ มิถุนายนนี้นะครับ
ในขณะที่พระเทพรัตนสุธีเจ้าคณะจังหวัดปฐุมธานี
เปิดเผยนะครับว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมา
รองคณะจังหวัดได้เข้าเยี่ยมอาการอาภาษณ์
ของพระธรรมชโยประมาณสิบนาที
พบว่าขาซ้ายของพระธรรมชโยยังมีอาการบวม

พร้อมยืนยันแม้จะเป็นเจ้าคณะปกครองทางสงฆ์
แต่ก็ไม่มีอำนาจเรียกพระธรรมชโยมาพบ
เพราะคดีดังกล่าวยังเป็นคดีทางโลก

ส่วนในไอเพชรทองลูก ศิษย์วัดพระ ธรรมกาย ตรวจสอบอาจารย์มโนภา

กล่าวในรายการถามตรงกับจอมขวัญ
ซึ่งออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีนะครับ
โดยบอกว่าเชื่อว่าคณะทำงานวัดพระธรรมกาย
ไม่เชื่อใจการทำงานของดีเอสไอ

นำเอานายแพทย์มโนเหล่าหาวนิช

เพื่อให้ดำเนินคดีกับนายสมเกียจอ่อนวิมล
ในข้อหามินประมาทวัดพระธรรมกาย

และหมินประมาทวัดพระธรรมกายครับ